เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
กล้องวงจรปิดขออภัยฮะกล้องหน้ารถของพลเมืองดีจับภาพเอาได้
รถเก๋งคันนี้เฉียวมอเตอร์ไซค์เขาล้มกลิ้งไม่ลงมาดูเลย
พี่คะ หนูมีกล้องอยู่ โอ้โห

พี่คะ หนูมีกล้องอยู่ แล้วเราติดต่อกันเนาะ
นี่แหละฮะพลเมืองดีจริงครับนะครับเอากล้องให้เขาด้วย
ตรงนี้เนี่ยกำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าเห็นไหมครับนะฮะ
รัชดาไหมเนี่ยนะฮะทำให้ถูกบีบเหลือเลนเดียว
ตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ขี่มาตามปกติอยู่ดีมีรถเก๋งคันหนึ่งนะครับ
ขับมาเบียดจนมอเตอร์ไซค์ล้มจากนั้นคู่กรณีหนีไปดื้อเอารัชดาจริงๆด้วยนะครับจุดตรงรัชดาลาดพร้าวฮะ
มุ่งหน้าสารอาญาล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ติดต่อไปพูดคุยกับนายปริญญาจุงประดิษฐ์ผู้เสียหายเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามีแฟนซ้อนด้วยนะนะครับ
ขี่ออกจากคอนโดในซอยลาดพร้าวสิบห้ามุ่งหน้าสี่แยกรัชโยธิน
จะไปส่งแฟนกลับบ้านนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่รถคู่กรณี
พอมาถึงแนวก่อสร้างรถไฟฟ้าฝั่งซ้ายเป็นบารีเออร์
เบี่ยงมาเลนขวาแล้วก็ถูกรถเก๋งคันดังกล่าว
ขับมาด้วยความเร็วแซงซ้ายแซงขวาไปมาปั๊บ
เฉียวมอเตอร์ไซค์เขาล้มแบบนี้แหละฮะ
จะขี่รถจากคอนโดนะครับจากซอยลาดพร้าวสิบห้าครับมุ่งหน้าไปทางสี่แยกรัชโยธิน
จะมีจะมี barrier ตามในคลิปอะครับ มันจะปิดเลนมันจะกินเลนทางซ้ายขึ้นเข้ามาครับ
พอถึงจังหวะ barrier ที่มันเบี่ยงเข้ามาครับผมก็เบี่ยงตาม barrier
แล้วก็เข้าไปตามเลนขวาตามในคลิปอะครับผม
แล้วก็มีรถเก่งนะครับปาดแซงซ้ายของเจ้าของคลิปเข้ามา
พอเขาแซงซ้ายมาขึ้นมาปุ๊บเขาก็แซงขวาขึ้นมา
แล้วก็ฝากผมแล้วก็ขับหายไปเลยครับ
คือไปด้วยความเร็วตามที่เขาขับมาตั้งแต่แรกเลยครับผม
หลังเกิดเหตุครับนายปริญญานะครับ
นำคลิปจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีนี่แหละ
เผยแพร่ในโลกออนไลน์แล้วไปแจ้งความไว้ด้วยที่สอนอประหลโยธิน
เพื่อตามหาคู่กรณีให้มารับผิดชอบครับ